สิบหกนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับคุณผู้ชมครับ
ไปดูกรณีนี้จริงเลิกกันไปแล้วล่ะ
ผู้หญิงอายุยี่สิบเจ็ดแต่ว่าพาน้องสาวไปไป บ้านแฟนเก่า ค่ะ
ไปบ้านแฟนเก่ายามวิการเลย จะไปพังประตูบ้านเนี่ยนะฮะเพื่อเข้าไปเอาของข้างใน
ไอ้ของก็ได้แหละแต่ก่อนหน้านั้นมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เกิดขึ้นคือระหว่างที่จะนะฮะ พังประตูเข้าไป
พยายามทุบพยายามเขย่า ปรากฏว่าน้องสาวของผู้หญิงที่ทุบประตูอยู่
เกิดปวดปัสสาวะครับคุณผู้ชมนะครับเกิดปวดปัสสาวะ
ก็เลยนั่งปัสสาวะอยู่ข้างข้างตรงนั้นนะฮะนี่เป็นกล้องวงจรปิดที่อาคารพาณิชย์
ในอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับนะฮะผู้ก่อเหตุที่ที่คุณผู้ชมยังไม่เห็นศีรษะของ
ลุกขึ้นมาแล้วนั่งทำอะไรอ๋อฉี่ค่ะนะครับดึงเกงขึ้นแล้ว นะครับ
ที่นี่เป็นบ้านพักของนายภูวเดชชาลาพิสิทธิ์นะครับบันทึกภาพผู้หญิงสองคนได้
คนแรกรูปร่างทวมหน่อยนะครับชื่อนางสาวอาริยาบุตรสิงห์เป็นแฟนเก่า
ของเจ้าของบ้านส่วนคนที่สองคือน้องสาวของนางสาวอาริยานะครับ
ทั้งคู่อาศัยที่เจ้าของบ้านไม่อยู่เนี่ยนะจะงัดประตูบ้านเขาเข้าไป

แล้วจากนั้นคนน้องก็ปวดปัสสาวะครับ

ก็เลยนั่งปัสสาวะอยู่ข้างอาคารนั่นแหละ

กว่า ยี่สิบสี่ รายการอะไรบ้าง
รองเท้าเสื้อผ้ากระเป๋าน้ำหอมนาฬิกา

คุณผู้ชมครับประมาณห้าแสนบาทครึ่งล้านนะ
จากนั้นก็โทรศัพท์ให้แท็กซี่มารับแล้วก็พากันหนีไป
เหตุเกิดช่วงตีหนึ่งของวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา
คนร้ายใช้เวลาก่อเหตุประมาณสักหนึ่งชั่วโมงกว่าฮะ
เล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุเพิ่งจะเลิกกับพี่ชายได้สักสองเดือน
ทำไมเลิกกันอะคือเขากล่าวอ้างนะ
เคยผลักพี่ชายตกตึกขาหักโหดร้ายไหมนะฮะ
ต้องผ่าตัดเข้าเฝือกนอนรักษาตัวอยู่ร่วมปี
แต่ตอนนั้นไม่ได้แจ้งความเพราะเห็นว่าเป็นเรื่องในครอบครัว
หลังจากนั้นก็หลอกลวงพี่ชายของเขาสารพัดอันนี้น้องชายเจ้าของบ้านอ้างนะ
จนสุดท้ายพี่ชายบอกเลิกแต่ฝ่ายหญิงก็ยังไม่ยอมย้ายออกจากบ้านไป
ต้องแจ้งตำรวจสพบางบ่อให้มาเจรจาถึงยอมออกไปในตอนนั้น
ส่วนสาเหตุ ขออภัยฮะส่วนเหตุการณ์ที่เกิดล่าสุดที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
เบื้องต้นไปแจ้งความที่สภบางบ่อไว้แล้วแต่ระหว่างรอตำรวจตามมาจับตัวเนี่ยนะ
ครอบครัวเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยเพราะว่าผู้ก่อเหตุมีพักพวก
เดี๋ยวจะมาทำร้ายพี่ชายหรือเปล่าจึงเร่งรัดนะครับ
เรียกร้องเร่งรัดให้ตำรวจดำเนินคดีหน่อยนะครับครอบครัวจะได้สบายใจ
ขณะเดียวกันนะครับผู้สื่อข่าวเราได้ติดต่อสอบถามความคืบหน้า
บางบ่อนะฮะท่านก็ให้ข้อมูลบอกว่า
ถ้าหลักฐานชัดเพียงพอแน่นหนาจะขอศาลท่านอนุมัติหมายจับผู้ก่อเหตุทันทีครับ

ทิ้งฉี่เอาไว้ให้ดูต่างหน้านะคะ
แต่แหมกล้องวงจรปิดก็จับพฤติกรรมได้ทุกกระเบียดนิ้วเลยนะคะ